ความสุขอีกหนึ่งอย่างของเราก็คือการได้ฟังเพลง
ได้เต้นได้แบบว่าดูคอนเสิร์ตฟังวงดนตรีอะไรแบบนี้
โดยเฉพาะงานรื่นเริงต่างเราขาดบรรยากาศแบบนี้มาสักพักหนึ่งแล้วเนาะ
วันนี้ค่ะอยากจะบอกว่าคือพวกงานต่างงานสังสรรค์เราก็จะมีวงดนตรีมาเล่นใช่ไหม
แต่ว่าอย่างนี้คุณก็จะมีคนสองเจนก็คือเจนรุ่นคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่า

นักร้องจะทำยังไงอะคะ

โดเรมอน
มันมีเพื่อนชื่อโนบิตะ
อีกคนชื่อชิสุกะ
ซูนิโอแล้วก็ใจแอน
เดี๋ยวก่อน
มันคือเพลงอะไรนะ หลานเจ้า

คือหลานเนี่ยอยากได้เพลงโดเรมอนเอาไว้เต้น
แต่คุณแม่เนี่ยอยากได้เพลงน้ำตาจอราเข้
คุณร้องเพลงโดเรมอนแบบว่าออริจินัล

ค่ะส่วนน้ำตาจอราเข้ต้องเป็นยุคของคุณชนะ

จาระเข้มันหลั่งน้ำตาเวลากินเหยื่อ

ชาติเหลือเชื่อ
ร้องไห้แล้วกินเหยื่อไป

คุณผู้ชมด้วยที่รับฟังอยู่
นี่มันเป็นกลยุทธ์เทคนิคในการร้องเพลงของคุณ

รู้ไหมพอคุณร้องไม่มีใครสนใจข่าวดิฉัน
นี่คุณต้องดูข่าวก่อน ยังไง

คุณเห็นไหมว่าความหัวใสของนักร้อง

เอามารวมกันเลยเพลงนี้ก็เลยร้องว่าโดเรมอน มันหลัง
น้ำตาเวลากินเหยื่อ
ไม่คิดเยอะ โดเรมอน โอ้ดิฉันน้ำตาแล้วน้ำตาไหล อ๋อเหรอ น้ำตาจระเข้มันร้องงี้

ฉันเชื่อว่าหลายคนคิดถึงบรรยากาศความสุข

ช่วงนี้ก็อาจจะต้องดูในคลิปกันไปก่อนละกัน

เราก็จะมีโอกาสได้ไปฟังเพลงกันแบบนี้นะคะ

ไปเองแบบคุณชนะก่อนแล้วกันนะ